นั่นก็คือเรื่องของชนะทิพย์กับทางกวินที่
ขอแสดงสปีริตลดเงินเดือนของตัวเองนะครับ

ไทยลีกวางแผนว่าจะกลับมาแข่งอีกครั้งสองพฤษภาคม
แต่ว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะกลับมาเตะกันได้หรือไม่
ต้องรอดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบวันต่อวัน
ซึ่งในวันนี้ครับเวลาบ่ายโมงสภากรรมการนะครับ
จะมีการหารือผ่านการประชุมออนไลน์ในประเด็นต่าง
ซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือการพูดคุยเรื่องแผนสำรอง
หากบอลไทยลีกยังกลับมาแข่งขันวันที่สองพฤษภาคมนี้ไม่ได้นะครับ
ก็คาดว่าจะยังไม่มีการประกาศเลื่อนการแข่งขันในเวลานี้
และถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเรียกประชุมทีมงานอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการประชุมอีกวาระก็คือการวางแผนการบริหาร
แล้วก็มอบหน้าที่ให้กับสภากรรมการเพื่อดำเนินงาน
ในส่วนต่างในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันอีกทั้ง
มีการขอมติที่ประชุมด้วยนะครับ
ในเรื่องของการเลื่อนการประชุมสามัญประจำปีในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้ออกไปก่อน
เนื่องจากการระบาดของโควิดสิบเก้าครับ

ซึ่งนำโดยชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็กวินธรรมสัจจานันทร์
สองนักบอลทีมชาติไทยก็พร้อมใจครับ
หลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการประกาศว่า
ยินดีจะลดค่าจ้างตัวเองหกเดือนนะครับ
โดยฮิโรกิมิยาซาวะกัปตันทีมของซัปโปโร
ก็เปิดเผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่า
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาเตะเหมือนปกติได้เมื่อไหร่
ในอนาคตและจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ส่วนผู้บริหารนั้นยังไม่ได้ตอบรับนะครับ
ว่าจะลดเงินเดือนตามข้อเสนอของนักเตะหรือไม่
โดยจะขอเวลาทบทวนแผนการดำเนินงานก่อนครับ